จะพาไปดูต่อไปนี้ ค่ะคือมีผู้หญิงคนหนึ่งเขานำเรื่องราวมาบอกเล่านะคะ ค่ะ
เอาไว้ลืมเอาบัตรออกมา สุดท้ายมีคนไปกดเงินออกจากตู้มา เก้าพันเก้าร้อย บาทอ้อ
ก็เลยนำเรื่องราวมาโพสต์โซเชียลเตือนภัยนะคะให้ช่วยกันตามหาคนร้ายด้วย
นี่แหละเป็นเรื่องราวที่ผู้ใช้ เฟซบุ๊ก รายหนึ่งเขาโพสต์คลิปเอาไว้แล้วข้อความบอกว่า
รบกวนช่วยแชร์หน่อยค่ะมีใครพบเห็นหรือรู้จักบุคคลในภาพ
รบกวนติดต่อหรือแจ้งเบาะแสมาหน่อยค่ะเบื้องต้นหลักฐานที่ปรากฏ
คาดว่าบุคคลในภาพเป็นคนกดเงินในบัญชีพ่อของเราไปเนื่องจากพ่อลืมบัตรไว้ในตู้
เหตุการณ์เกิดขึ้นวันศุกร์ที่ผ่านมาประมาณบ่ายโมงที่โลตัสเพชรบูรณ์
คุณผู้ชมดูตามภาพไปนะคะเธอมีกล้องวงจรปิดมาให้ดูด้วย
ขณะที่พ่อของเธอเนี่ยนะคะ เนี่ยเป็นผู้ชายเสื้อขาวเห็นไหมคะ
อยู่ที่หน้าห้างโลตัสสาขาเพชรบูรณ์คือกดเงินออกมา ห้าพัน บาท
หยิบออกมาเพียงแค่สลิปธนาคารเท่านั้นกว่าจะมารู้ตัวอีกทีนึงอะค่ะ
ก็เช้าวันเสาร์แล้วไปกดเงินวันศุกร์เช้าวันเสาร์ถึงมารู้ว่า

บอกว่าแจ้งเตือนมาว่ามีการกดเงินออกไป เก้าพันเก้าร้อย บาท
เธอก็เลยไปถามพ่อว่ากดเงินไปหรือเปล่า
พ่อบอกว่าไม่ได้กดเงินไม่ได้กดเงิน เก้าพันเก้าร้อย บาทไป
จากนั้นก็รีบติดต่อไปที่ธนาคารทันทีค่ะ
โดยทางธนาคารแจ้งบอกว่ามีคนนำบัตรมาคืนให้ตั้งแต่เมื่อวาน
พ่อก็เลยขอให้ธนาคารตรวจสอบเงินในบัญชีหน่อย
ก็พบว่าเงินหายไป เก้าพันเก้าร้อย บาทนะคะ
ทีนี้พอมาดูกล้องวงจรปิดก็นี่แหละค่ะปรากฏตามนี้เลย
มีผู้หญิงใส่เสื้อแดงแล้วก็มีเด็กคนนึงยืนอยู่ข้าง
คุณผู้ชมเห็นไหมคะต่อคิวจากพ่อของเธออยู่
ทันทีที่พ่อแล้วก็ผู้หญิงเสื้อดำนะคะเดินออกไป
โดยไม่ได้นำบัตรเสียบเข้าไปนะคะถ้าสังเกตดี
จากนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมเห็นไหมคะว่าหลังจากเรียบร้อยแล้ว
ผู้หญิงคนนี้ก็เดินออกไปจากตู้อย่างรวดเร็วนะคะ
ก็เลยสันนิษฐานว่าอาจจะกดเงินไปนะคะจากภาพที่ปรากฏ
คุณผู้ชมดูตามนะคะมีลูกศรชี้มาอีกหนึ่งคนค่ะ
ผู้หญิงคนนี้นะคะเป็นวัยกลางคนสวมเสื้อสีเขียวเข้ามาใช้บริการต่อ
เป็นอีกหนึ่งคนที่มาต่อนะคะ แต่ผู้หญิงใส่เสื้อสีเขียวเขาดึงบัตรออกมาค่ะ
ดึงบัตรออกมาเห็นไหมคะจากนั้นก็เอาวางไว้หน้าตู้เหมือนเดิม
แล้วก็มีจังหวะหนึ่งมองซ้ายมองขวาคาดว่าจะหาเจ้าของบัตรว่าเป็นใคร
แล้วก็ทำธุรกรรมของเขาต่อไปเนี่ยแหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่บันทึกเอาไว้ได้นะคะ
เธอก็เลยนำภาพนี้ไปแจ้งความเอาไว้ที่โรงพักเมืองเพชรบูรณ์
ให้ตำรวจติดตามคนร้ายมาดำเนินคดีแล้วก็นำเรื่องนี้มาโพสต์เอาไว้เป็นอุทาหรณ์
ไม่อย่างนั้นอาจจะไม่รู้ว่าใครมาโอนเงินของเราไปแบบนี้ก็เป็นได้นะคะ